หนุ่มใหญ่คนหนึ่งขับรถแห่โค้งแล้วไปชนกับขอบทาง

น่าจะตายในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

เขาตายก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว

มันมุดเข้าไปแล้วต้นไม้มันปกคลุมมันมองไม่เห็นเลยฮะ
น่าจะตายก่อนช่วงเจ็ดวันอันตรายด้วยซ้ำ
เหตุการณ์นี้ร่องน้ำริมถนนมาลัยแมนเป็นทางโค้ง

หลุดออกไปทางขวามือตรงไฟโป๊ะตำรวจนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของหมู่เจ็ดตำบลจระเข้สามพันอำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีมองจากถนนไม่รู้เลยว่าตรงนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
บใบไม้วแหวนเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสุพรรณบุรี
ผู้เคาะร้ายคือคุณพิบูลบัวพันธ์พันบัวนะฮะอายุห้าสิบสี่ปีนอนตายอยู่ภายในรถ
มีบัตรพนักงานเป็นพนักงานขับรถขยะของอบตรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
คนที่พบเนี่ยคนที่พบความผิดปกติแต่ไม่ได้เป็นคนดูศพนะ
เห็นรถมาอยู่ตรงนี้ก็ตกใจแล้วไม่กล้าเข้าไปดูเองกลัว
กลัวภาพบาดตาบาดใจแล้วเดี๋ยวจะนอนไม่หลับเลยไปตามเพื่อนมา
คนที่พบคนแรกคือพี่วิทูลวิทูลโพมีบอกผมจะมาเปิดน้ำ
ก็เปิดทำการแล้วจะมาเปิดน้ำเข้านาไปมามาเจอรถคันนี้ตกใจ
ตกใจก่อนแล้วไปเรียกเพื่อนมาไปเรียกญาติมาพอมาดูคราวนี้แหละ
ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่เพราะภายในรถไม่ใช่แค่รถเปล่าแต่มีศพอยู่ด้วย
เข้าใจว่าน่าจะตายช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แต่พอเจ้าหน้าที่พอทีมแพทย์ไปตรวจสอบเบื้องต้น
ศพเน่าแล้วฮะเน่าแปลว่าก็เน่าก็คนตายก็ต้องเน่า

ดังนั้นก็เลยเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ผู้เคาะร้ายน่าจะตายก่อนช่วงเจ็ดวันอันตรายด้วยซ้ำ
หรือน่าจะตายก่อนช่วงปลายหรือเพิ่งค่อนของเดือนธันวาคมมา
สอดคล้องกันสอดคล้องกับญาติของคุณพิบูล
เพราะว่าคุณพี่บูลหายออกจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบธันวาคม
ญาติพยายามตามหาพยายามโทรหาพยายามแจ้งข้อมูล
ไม่เจอพอไม่เจอแล้วเนี่ยพ่อคอร้ายมากนะบ้านนี้
ข้อร้ายก็คือพ่อของคุณพี่บูลก็มาเสียชีวิตไป
ก็พยายามถามหาคุณพี่บูลก็ยังไม่เจออีกที
แล้วมารู้งานนี้ว่าคุณพิบูลจริงแล้วน่าจะตายก่อนคุณพ่อด้วยซ้ำ
ถือเป็นเหตุการณ์สลดซ้ำสลดใจเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ อืม